เรียนเชิญมาที่นี่เลยค่ะที่แยกรินคำจังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าที่เนี่ยแม้ว่าการจราจรจะติดขัดแต่ว่าชาวเชียงใหม่
ติดใจนะคะ มาตั้งแต่ช่วงบ่ายกันเลยทีเดียวค่ะ ที่เดินทางมาร่วมงานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าบรรยากาศนั้นเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนห้วยแก้ว อยู่บริเวณแยกรินคำแน่นอนว่านี่
หนึ่งในจุดเช็คอินเล่นน้ำจังหวัดเอ่อ
เทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีดนตรีฟรีน้ำฟรีเปียกฟรี
แบบถ้าใครไม่อาบน้ำมานะคะ เตรียมสบู่เตรียมแชมพูมาอาบน้ำ
ที่นี่ได้เลยน้ำเยอะมากนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
จนถึงตอนนี้ต้องบอกว่ามีชาวเชียงใหม่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
มารวมตัวกันเล่นน้ำที่บริเวณนี้กันเป็นจำนวนมากนะคะทุกคนต่างสนุกสุดเหวี่ยงกับความชุ่มฉ่ำ
แล้วก็จังหวะดนตรีที่ภาคเอกชนนั้นนำมาจัดบริการให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
เราได้สอบถามนักท่องเที่ยวที่มาฉลองสงกรานต์กันที่นี่นะคะเล่าให้เราฟังบอกว่า เพราะว่านี่เนี่ยติดถนนใหญ่แล้วก็เดินทางสะดวก
สบายใจทั้งเรื่องห้องน้ำแล้วก็ของกินนะคะแม้ว่าการเดินทางมาจะติดขัดเรื่องของการจราจรอยู่บ้าง
แต่ก็อยากจะมาสนุกที่นี่ทำให้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางด้านของน้องมะปรางนะคะ
สาวชาวเชียงใหม่ที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่ศูนย์การค้าแห่งนี้ เป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ที่ทั้งสองคนเนี่ยมาเล่าเรื่องของประสบการณ์ บอกว่ามาสองวันแล้วนะคะที่มาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องๆกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมาทางนี้นะคะ สาวๆอยู่นี่แล้ว น้องมะปรางกับน้องนิกกี้นะคะ

คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นที่เนี่ยเป็นหนึ่ง

เพราะฉะนั้นเราเลี่ยงไม่ได้เลยที่การจราจรจะติดขัดนะคะ
ก่อนเดี๋ยวกล้องของเรานะคะจะแพนให้ดูว่าบริเวณนี้เนี่ยมันมี รถที่ยังต้องใช้ในเรื่องของการจราจรอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะจนถึงวันนี้เลยบริเวณสี่แยกรินคำซึ่งมีถนนสำคัญทั้งถนนนิมานเหมินแล้วก็ถนนห้วยแก้วนะคะรวมไปถึงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์การจราจรก็ค่อนข้างที่จะติดขัดทั้งสี่สายนะคะใครที่
จะสัญจรผ่านเส้นทางนี้ขอให้เผื่อเวลาหรือว่าหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางดังกล่าวนะคะหากว่าจะเข้ามาในพื้นที่เพื่อเล่นน้ำสงกรานต์แนะนำให้ใช้ขนส่งสาธารณะหรือว่าเดินเท้าเข้ามาแทนน่าจะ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
นักท่องเที่ยวเนี่ยล้นเข้าไปในทางเท้าเป็นอย่างไรนะคะ เนี่ยค่ะล้นเข้าไปในทางเท้าหนึ่งช่องจราจรเลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยกันรณรงค์ขอความร่วมมือนะคะ
เพื่อวางแผงเหล็กกั้นแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุ
วางกำลังตำรวจอำนวยการจราจร
มีชุดปฏิบัติการพิเศษเฝ้าระวังแล้วก็ระงับเหตุนะคะ
รวมไปถึงทหารแล้วก็กาดของภาคเอกชนรวมกว่า ห้าสิบ นาย มาดูแลความปลอดภัยในที่นี่ค่ะ
สงกรานต์คึกคืนเศรษฐกิจคึกคัก
ชาวเชียงใหม่นักท่องเที่ยวมีความสุขนั่นแหละค่ะ
ถึงจะเป็นเทศกาลที่ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขได้นะคะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้า